วันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สำคัญมันเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้า
คือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เข็มแรก ให้กับท่านรองนายก ค่ะ รองนายกนะคะอนุทินชาญวีรกูลนี่เข็มแรกประเดิมไปแล้วนะคะของประเทศ
ไทยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ โดนปักไปแล้วแทนท่านนายกนะเพราะว่าท่านนายกอาจจะยังไม่พร้อมนะเรื่องของเอกสาร
เขาโพสต์มาโพสต์หนึ่งในเฟซบุ๊คส่วนตัวของท่านเองบอกว่า เป็นไงคะ
มันมีแค่อารมณ์อยากกินข้าวขาหมู ไอ้เรื่องผลกระทบที่มันกังวลอยู่อ๋ออารมณ์อยากทาน
มันยังไม่เกิดขึ้นใดนะฮะคุณผู้ชมนะฮะหลังจากที่คุณอนุทินชาญ
วีรกูลนะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ได้เป็นคนไทยที่ถูกปักวัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกไปเนี่ย

ท่านก็เดินทางลงพื้นที่ไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร

การให้บริการการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด๑๙
แล้วก็การฉีดวัคซีนเข็มแรกของสมุทรสาคร
มุทรสาครนะฮะเป็นจุดเริ่มต้นจุดใหญ่ไข่แดง
ในการระบาดของวัคซีนในรอบนี้เลย
โดยทางด้านของนายทีมรพัฒน์คัชมาศครับ
ท่านรองผู้ว่าสมุทรสาครเป็นผู้ถูกฉีด
แรกของสมุทรสาครนะครับ
แล้วก็มีการฉีดวัคซีนกลุ่มเป้าหมาย
ให้กับกลุ่มเป้าหมายอีกหลายกลุ่มเช่นเดียวกันนะครับ
ก็มีทางด้านของแพทย์พยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ผู้บริหารของจังหวัดต่าง

ตัวแทนผู้ประกอบการพ่อค้าแม่ค้าในตลาด

ตัวแทนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงกลุ่มแรก

ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็บอกนะคะ
วันนี้เนี่ยมาพร้อมผู้พร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข
คือมาสังเกตการณ์นะนะแล้วก็มาให้กำลังใจผู้ที่จะได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า
ในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งก็ถือว่าเป็นจังหวัดเป้าหมายแล้วค่ะ ครับ
จังหวัดที่จะต้องได้รับการให้บริการวัคซีน
เพื่อทำให้ความมั่นใจเนี่ยว่าสามารถจะควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ได้
วัคซีนที่ได้นำมาฉีดให้กับจังหวัดสมุทรสาคร
เป็นวัคซีนที่มาเป็นล็อตแรกจำนวน สองแสน โดส
จังหวัดสมุทรสาครเหตุผลหลักๆเลยที่รีบมาที่นี่ก่อน
ก็เพื่อรองรับสถานการณ์ในการหยุดยั้งการแพร่ระบาด
ของโรคในขั้นตอนดังต่อไปนี้
ใช่เพราะว่าสมุทรสาครก็ระบาดเยอะมาก

ทั้งคนไทยเองแล้วก็ต่างด้าวที่ทำงานอยู่ด้วย
ท่านรองผู้ว่าสมุทรสาครบอกว่าการฉีดวัคซีนในครั้งนี้
รู้สึกว่าการที่ได้ฉีดวัคซีน
มันเหมือนมันเหมือนเป็นวัคซีนปกติทั่วไปที่เคยฉีดกัน
ระบบการฉีดวัคซีนนั้นก็มีขั้นตอนของสาธารณสุขที่กำหนดไว้
ทั้งการลงทะเบียนการเซ็นยินยอม

แล้วก็ระยะเวลาห่างกันก็หนึ่งเดือนครับ

ในการที่จะฉีดวัคซีนตัวนี้รัฐบาลต้องการจะฉีดให้กับคนไทยฟรีทุกคน
ฟังเสียงท่านรองผู้ว่าสมุทรสาครครับ ตอนนี้มีอาการเป็นยังไงบ้างครับหลังจากฉีดวัคซีน ผ่านไปแล้วห้านาทีนะ ก็ไม่มีอะไรครับก็ตอนนี้ก็ปกติดีนะครับยังยังไม่มี อะไรที่มีความรู้สึกว่าผิดปกตินะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่ก็คงยังเป็นต้องสังเกตอาการสามสิบนาทีนะครับตาม
แนะนำของทางทางการแพทย์ครับ นอกจากนี้ท่านยังฝากความห่วงใยไปถึงท่าน
วีรศักดิ์วิจิตแสงสีครับท่านผู้ว่าสมุทรสาครด้วย
ขอให้ท่านแข็งแรงโดยเร็วนะครับตอนนี้ก็ดีขึ้นมากแล้วนะครับ
ส่วนในเขตสมุทรสาครเองตอนนี้ผู้ติดเชื้อก็ลดลงเรื่อยครับ
วัคซีนก็มาถึงแล้วต้อง เจ็ดหมื่น โดส
ทีเดียวฉีดได้ต้อง สามหมื่นห้าพัน คนในชุดแรก
ต่อไปก็จะตามมาให้ครบจำนวนประชากรของทั้งจังหวัด
ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
หลังจากนี้ก็จะต้องมีการสังเกตการณ์นะคะ
ว่าสังเกตอาการหลังจากนี้ว่าเป็นยังไงกันนะคะ